เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวยิ้ม
คือตัวเองเนี่ยผิดหวังแต่คนที่สมหวังมันก็มี
เราก็เลย ดีใจไปกับเขา

คนเราเนี่ยจะสุขก็หัวเราะจะเศร้าก็ร้องไห้ก็ทำไปเลย
มันจะต้องเก็บไว้ทำไมให้มันลำบากใจ
แล้วคุณผู้ชมล่ะอยากระบายอะไรออกมา
เมื่อวานซื้อเลขอะไรกันไปบ้างคุณผู้ชม
ลอตเตอรี่นะบอกกันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ
ว่าใครถูกใครผิดใครพลาดหวังใครเสียใจ
ระบายมันออกมาผ่านช่องทางไลน์
คนระบายเนี่ยเยอะมาก ใช่

ใช่ไหมแล้วก็บางคนก็ปลอบใจคุณก็มี
ใช่ ถูกต้อง เธอก็เห็นว่าคุณพลาดหวังมา เห็นเจ้าแม่พิโรธแล้วใจคอไม่ค่อยดี
ตัวจะเขียวเหรอคะคุณดิฉันไม่ใช่เดอะฮักนะ

เอาแต่ว่าคนที่เขานะครับถูกรางวัล
แล้วก็โอ้โหกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่
เศรษฐีหน้าใหม่ในประเทศไทยของเราเกิดขึ้นทุกงวดเลยนะคะ

เศรษฐีดวงดีดวงเฮงกับงวดล่าสุดกันหน่อยจ้า
คนแรกเลยต้องบอกว่าลากร่มอยู่ดีเอ้าเป็นเศรษฐีซะงั้นน่ะ เนี่ยค่ะสามสิบล้านบาท
เขาโพสต์ภาพหนุ่มคนนี้ในมือเขาจะถือสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้

โดยมีแฟนสาวยืนอยู่ข้างยิ้มแก้มปรีเนี่ยทั้งคู่เลยโอ้ยิ้ม
แทบแตกนะคะแก้มเนี่ยนะคะมีความสุขมาก
ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยจริงจากหนุ่มเรือลากร่ม
ตอนนี้เนี่ยเตรียมตั้งเต็นต์ร่มทองคำของตัวเองแล้วมั้งคุณ
แม่ย้ายไปกันต่อที่คนดวงดีดวงเห็งภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ

สถานีตำรวจภูทรเมืองระยองเขาได้รับแจ้งจากสองสามีภรรยาท่านนี้นะคะ
ก็คือคุณสมหมายหมื่นหน้าแล้วก็คุณมัธนีเต่ากล่ำ
อายุสามสิบหกปีนำสลากินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เนี่ยค่ะเลขที่ออกก็คือตามนี้เลยหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ด
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินหกล้านบาทมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เพื่อนำสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลเนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากต่อไป ครับ
คุณสมหมายก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะ
เป็นคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อบริษัทบริษัทหนึ่งอืม
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยตอนทำงานอยู่ มีลุงเจ้าประจำอะ
ที่เขาขายลอตเตอรี่อะแกก็ปั่นจักรยานมาปีน
ซื้อไหมล่ะงวดนี้ปกตินะคุณสมหมายเขาบอกว่าซื้อทุกงวดเลย
งวดนี้ก็เลยซื้อก็ซื้ออะเอาสองใบละกันซื้อสี่แปดสามแปดหกเจ็ดใบหนึ่ง
แล้วก็อีกใบหนึ่งก็หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ดก็แล้วกันอย่างละใบ
ซึ่งก็ถูกไปเลยหนึ่งใบหกล้านบาทนะคะเขาบอกว่ามาจากไหนรู้ไหม
ที่ไหนฮะเนี่ยมันมาจากเบอร์ข้างรถพ่วงสิบแปดล้อหมายเลขหกสิบเจ็ด
เป็นรถใหม่ป้ายแดงป้ายเหลืองสิรถใหม่ป้ายเหลืองของบริษัทที่ตัวเองเนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งขับมา ดวงดีอะไรขนาดนี้นะคะ
เงินที่ได้เนี่ยนะหกล้านบาทก็จะแบ่งออกไปใช้หนี้ประมาณห้าแสน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อบ้านเดี่ยวซื้อบ้านทาวน์เฮาส์อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะซื้อบ้านแบบไหนในหมู่บ้านวโรรสที่เล็งเอาไว้
ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้โชคดีจริงไม่ต้องไปกู้เงินเลย
ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะเย่

แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับใครที่ไม่ถูก

พูดอะไรต้องระวังระวัง น้ำตาจะไหล พูดนิดเดียวโอ้ยเจ็บปวดไปหมด

ส่งข้อความมาให้กำลังใจใครที่ไม่ถูกเราก็รวมไปถึง
จนะบอกว่าอยากทราบว่าเมื่อวานนี้น้องใบตองซื้อเลขอะไร จำไม่ได้เรื่องไม่ดีฉันไม่อยากจำ
ปล่อยให้มันผ่านไปไหลไปทิ้งไปเหมือนน้ำไหล
ทิ้งไว้ไหนยังไม่รู้เลยน่าจะทิ้งลงหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อชาบูที่กินเมื่อวาน
ตอนแรกกินชาบูอยู่ดีโอ้โหไม่อร่อยเลย
มันเป็นเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจแต่แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ก็เลยอะโยนผักโยนหมูโยนลอตเตอรี่ลงไปลวกด้วยเลย